ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูที่ฉะเชิงเซานิดหนึ่ง
มีพระพิสุกนะก็มีแบบอารมณ์ขึ้นมา
ตะโกนด่าค่อนข้างจะหยาบคายเหมือนกันกับชาวบ้าน
ก็เลยแอบเอาโทรศัพท์ไปถ่ายท่าน
ให้คุณผู้ชมไปฟังจากคลิปก่อนครับจัดเต็มเลยฮะ

คือคือเราปฏิเสธไม่ได้ว่าปัจจุบันนี้

สมมุติว่าถ้าพระสงฆ์ท่านไม่ได้อยู่ใน วัด ไม่

เป็นเหตุการณ์ที่พระสงฆ์รูปนี้ก็มีการด่าชาวบ้านมีการสะบดถ้อยคำที่หยาบคายต้องขออนุญาตดูดเสียงไปเพราะออกไม่ได้จริงคุณผู้ชม
เกิดขึ้นในโรงพยาบาลพุทธโสธรที่ฉะเชิงเซาครับบันทึกเอาไว้แล้วก็มีการนำไปแชร์กันในโซเชียล
ผู้ใช้เฟซบุ๊กคนนี้เขาถ่ายแล้วก็ไปโพสต์ก็เล่าให้ฟัง

เดินไปซื้อข้าวในศูนย์อาหารของโรงพยาบาล

ถามท่านว่ายังไม่กลับวัดอีกหรือ
เพราะนี่แปดโมงครึ่งแล้วได้คำตอบว่าเดี๋ยวกลับ
เพราะจริงแล้วเนี่ยแปดโมงเนี่ยพระต้องเข้าโบสถ์แล้ว
ไปทำวัดเช้าไปสวดมงสวดมนต์ตามกิจของสงฆ
ใช่บินทบาทเสร็จก็ต้องรีบกลับตามเวลาแล้วนะคะ
ซึ่งทางเจ้าของโพสต์ก็เลยเกิดความสงสัยขึ้นมาว่า
เอ๊ะแล้วนี่พระจริงหรือว่าพระปลอม

ต้องกลับเข้าวัดอย่างน้อยก็ไม่เกินเจ็ดโมงครึ่ง
จากนั้นก็เลยได้ถ่ายคลิปนี้ไว้เพื่อจะไปตรวจสอบแล้วค่ะ
ว่าพระรูปนี้เนี่ยพระจริงหรือเปล่า
พอพระรูปดังกล่าวหันมาเห็นว่ากำลังถ่ายคลิปท่านอยู่เท่านั้นแหละ
ก็นะคะสารพัดคำด่าออกมา แบบไม่เกรงใจผ้าเหลืองเลยอะ
ทีนี้ก็อยู่ในโรงพยาบาลด้วยก็ทราบกันดีนะคะ
ท่านก็ถือว่ากิริยาแบบนี้ก็คงไม่สำรวมนัก
แล้วก็ยังนำเอากระสอบของที่บินทบาทได้ใส่ในรถจักรยานยนต์พ่วง
ที่มีผู้หญิงเป็นคนขับขี่

ก็เลยไม่ทราบว่าของดังกล่าวนั้นนำกลับวัด

อันนี้ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่ง
ทีนี้พอสงสัยก็ต้องไปถามกันหน่อย
มีการไปสอบถามเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลพุทธโสธรได้ความแบบนี้นะครับ
พระรูปนี้มาที่นี่เป็นประจำทุกวัน
เพราะญาติของคนป่วยชอบทำบุญ
บางทีหาซื้อของใส่บาทไม่ได้ก็จะถวายเป็นปัจจัยบ้าง
ซึ่งวันหนึ่งได้เงินเป็นพันกว่าบาท
และที่สำคัญพระหรือว่าเนรรูปอื่น
ไม่สามารถเข้ามาในเขตนี้ได้

นักเลงเหรอ มีคุม

ถามไปยังสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดฉะเชิงเศร้า

ที่ออกบินทบาทจะต้องกลับเข้าวัดอย่างน้อยไม่เกินเจ็ดโมงครึ่งอย่างที่คุณบอกไปนะฮะ
ส่วนพระรูปดังกล่าวยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นพระจริงหรือพระปลอม
ไม่รู้ท่านเป็นพระจริงพระปลอมแต่จริงแล้วเนี่ยถึงแม้เป็นพระจริง
ท่านก็ไม่ควรจะด่าด้วยถ้อยคำแบบนี้

ก็เป็นพระสงฆ์ก็ต้องอยู่ในกิริยาสำรวมอยู่แล้ว